ส่วนกรณีของอนุมาสิทธิรักษ์กับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.
ที่กล่าวถึงคณะทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยที่ติดโควิด สิบเก้า ยี่สิบสอง คนว่า
เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้แม้จะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วแต่ก็ต้องระวังตัวเองนะครับ
จนอนุมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นจนเป็นกระแสดราม่านะครับซึ่งล่าสุดก็จบลงได้ดีนะครับภายหลังที่อนุมาได้มีการแชร์โพสต์คำชี้แจงของทีมงานของหมอทวีสินพร้อมขออภัย
เนื่องจากเข้าใจผิดจากการอ่านข่าวพาดหัวข่าวของสื่อนะครับนอกจากนั้นทางฝั่งของนายแพทย์ทวีสินเองก็ได้มีการโพสต์ให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยเช่นกันนะครับ
กับประโยคที่ว่าผมเป็น เอฟ ซี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยขอให้หายไวๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับพร้อมกับปิดท้ายว่ารักนะจุ๊บๆด้วยนะครับ